คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเราลุ้นกันทุกวันหน้าจอตอนเที่ยง

ออกมาเท่าไหร่จะศูนย์หรือยังวันนี้ออกมาเก้าโอ้โหชื่นใจมากเป็นเลขตัวเดียวแล้ว

แล้วก็เป็นวันแรกที่กรุงเทพมหานครไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่วางใจนะฮะเรายังคงมีพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน

เพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันแบบเคลียร์จริงแล้วค่อยจะปลดล็อกตรงนี้ออกไป

ไปดูภาพรวมกันก่อนนะฮะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคครับ
ก็แถลงภาพรวมของโควิดสิบเก้าเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
วันนี้ก็เป็นข่าวดีหน่อยที่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาเพียงเก้ารายนะฮะ
ก็เป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อกลุ่มเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดสามรายนะฮะ
จากการค้นหาเชิงรุกในยะลาสี่รายนะ
คนที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในที่ของรัฐ
ในกรุงเทพมหานครสองรายนะฮะ
แต่ว่าไม่รวมจำนวนผู้ที่อยู่ในสถานกักตัวของรัฐ
ก็ถือว่าเป็นวันแรกครับที่กรุงเทพไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่หายเพิ่มอีกสิบห้าราย
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพเป็นหญิงไทยอายุหกสิบสี่ปีอาชีพเป็นแม่บ้าน
แต่เขามีโรคประจำตัวนะฮะมีโลหิตจางแล้วก็มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวห้าคนเริ่มป่วยสองเมษายน
แล้วก็มีไข้ไอหอบเหนื่อยเข้าโรงพยาบาลไปที่ภูเก็ตวันที่แปดเมษา
แล้วก็ไปส่งหาเชื้อโควิดสิบเก้าวันที่สิบเมษายนอาการเริ่มแย่ลง
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดพบอาการปอดอักเสบรุนแรง
จากการทำงานของไตก็ลดลงไปด้วยยี่สิบหกเมษายนเสียชีวิตด้วย
ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วก็ไตวายเฉียบพันธุ์นะครับ
ตอนนี้ภาพรวมผู้ป่วยสะสมยืนยันทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันหกร้อยเก้า ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลก็ลดลงเรื่อยครับ
วันนี้เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ ราย และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบสอง ศพด้วยกันครับ
โศกสวบคบอกว่าวันนี้ที่ประชุมนะฮะที่มีท่านนายกเป็นประธาน
ที่ประชุมก็เห็นชอบให้ต่ออายุพรกรฉุกเฉินออกไปหนึ่งเดือน
ก็คือถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมจากเดิมจะสิ้นสุดสามสิบเมษายน
แล้วก็ยังคงสี่มาตรการไว้ก็คือควบคุมการเดินทางเข้าออกประเทศ
ห้ามบุคคลออกนอกเคหาสถานก็คือเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่
งดหรือว่าชะลอการเดินทางข้ามเขตจังหวัด
แล้วก็งดการทำกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก
ส่วนวิธีการดำเนินการผ่อนปลนจะพิจารณากิจกรรมที่เป็นการดำรงชีวิต
โดยมีเงื่อนไขว่าทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
กำกับกิจกรรมเว้นระยะห่างทางสังคมตรวจวัดอุณหภูมิจำกัดจำนวนคน
แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันติดตามตัวซึ่งจะทบทวนมาตรการทุกสิบสี่วัน
ถ้าไปพบผู้ติดเชื้อเพิ่มก็จะยกเลิกการผ่อนปลนทันที

ขณะเดียวกันสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เสนอแนวทางการผ่อนปลนสี่ระดับก็คือ
สีขาวเช่นสถานที่โล่งแจ้งร้านเล็กสวนสาธารณะ
สีเขียวเช่นสถานที่ประกอบกิจการขนาดเล็ก
แอร์มีพื้นที่ไม่มากสนามออกกำลังกายกลางแจ้ง
สีเหลืองก็เป็นสถานที่ปิดคนจำนวนมาก
สีแดงเช่นสนามมวยสถานบันเทิง
ซึ่งสีแดงเนี่ยก็จะยังไม่ให้เปิดกิจการ
ทั้งหมดทั้งมวลต้องนำไปสู่ที่ประชุมคอรมอลพรุ่งนี้ก่อน
ยังไม่ชัดเจนว่าจะผ่อนคลายอะไรได้บ้าง
จะผ่อนปลนมาตรการสีใดได้บ้าง
ต้องรอฟังพรุ่งนี้จากคอรมอนะครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าที่ประชุมเสนอให้เลื่อนวันหยุดทั้งหมดของเดือนพฤษภาคม
รวมวันแรงงานที่จะถึงนี้ออกไปด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ไปทบในเดือนต่อไปทั้งหมดทั้งมวล
รอฟังแถลงจากคอรมอลวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ